คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย
ที่เราเจอกันแบบนี้แหละค่ะในทุกอาทิตย์เลยนะคะในไทยรัฐออนไลน์
ช่วงนี้รู้สึกไหมคะว่าเหมือนหัวใจพวกเรามันดูห่อเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้เนาะ
สถานการณ์รอบตัวเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเหลือเกินค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวของน้องแตงโมนะคะแล้วก็ไหนจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครน
ต้องระวังตัวระวังใจกันไว้เยอะนะคะเพราะตอนนี้หัวใจเปราะบางมาก
ยิ่งเข้าไปดูโซเชียลเยอะๆยิ่งทำให้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารมากมายเท่าไหร่
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ใจมันดูซึม
มันดูหงอยมีอะไรเราเล่าสู่กันฟังได้นะคะ
เหมือนที่พี่อ้อยพูดบ่อยๆค่ะต่อให้ไม่มีคำตอบแต่ยังมีคำปลอบ
และหลายครั้งบางทีแค่อยากให้ใครสักคนหนึ่งรับฟังสิ่งที่เราเจอ
ยินดีที่จะเป็นคนคนนั้นนะคะ มาดูคำถามของวันนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าของคำถามเขาตั้งใจให้เรื่องของเขาเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนนะคะ
อันนี้บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยหนูชื่ออ้อนอายุยี่สิบแปดปี
มีเรื่องที่เป็นตราบาปในชีวิตอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้พี่อ้อยและทุกคนฟัง
เพื่อว่าใครก็ตามที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ขออย่าให้จบที่ปลายทางแบบหนูนะคะ
ก่อนหน้านี้หนูคบกับแฟนมาสี่ปีแล้วทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่มัธยม
แฟนหนูเนี่ยเป็นคนที่น่าเห็นใจมากค่ะพี่เขาอาศัยอยู่กับป้าสองคน
เขาเพิ่งเสียไปก่อนหน้าที่เขาจะคบกับอ้อนเขาก็เลยกลายเป็นคนตัวคนเดียวนะคะ
แต่พอเราได้คบกันจริงจังรู้ตัวอีกทีหนูกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาไปแล้ว
คบกันมาสักระยะก็ตัดใจค่ะ
เราแชร์เงินมาเช่าห้องอยู่ด้วยกันเลยแล้วกันนะจะได้เซฟเงิน
หวังว่าช่วยกันเก็บเงินสักก้อนเอาไปดาวนคอนโดเล็กในอนาคต
จนกระทั่งเกิดวิกฤตโควิดทำให้แผนของเราทั้งคู่ต้องเปลี่ยนค่ะ
อ้อนตกงานตั้งแต่โควิดระบาดระลอกสองตอนนั้นเนี่ย
แฟนอ้อนก็โดนผลกระทบด้วยถูกลดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งคู่ก็เลยคิดกันว่าจะทำยังไงดีเนาะค่าห้องก็ต้องจ่าย
รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆก็เลยตกลงกันว่าอ่า
งั้นเราจะนำเงินที่เก็บไว้ดาวนคอนโดออกมาใช้กันก่อน
ซึ่งมันไม่ได้เยอะนักหรอกนะคะแต่ก็ช่วยเราได้หลายเดือน
หลังสถานการณ์เริ่มดีขึ้นหนูก็ไปหางานทำ
เป็นความโชคดีค่ะได้งานทำในเวลาไม่นาน
แต่แฟนของอ้อนบริษัทก็ยังจ่ายเงินไม่เต็มอยู่
ก็เลยบอกว่าฉันจ่ายค่าเช่าห้องเอง
ค่าน้ำค่าไฟค่ากินช่วยกันหารเราก็ใช้ชีวิตกันมาเรื่อยนะคะ
แต่พออ้อนเจอสังคมใหม่เจอเพื่อนใหม่ที่ทำงาน
หลายคนชอบมาเล่าชีวิตรักให้ฟังมีแฟนคอยซัพพอร์ตอย่างนั้นอย่างนี้
ดูแลดีอย่างนั้นอย่างนี้บอกตรงว่าหนูอิจฉาเขา
ด้วยความที่ชีวิตเราไม่ได้มีเหมือนเขาค่ะทำให้อ้อนไม่กล้าเล่าเรื่องราวความรักของตัวเองให้เพื่อนฟัง
หลายคนมองว่าอ้อนโสดแล้วก็พยายามหาแฟนให้
อ้าวทำไมยังไงล่ะคะน้องอ้อนคะหลังจากได้งานใหม่ประมาณสามเดือน
แฟนหนูโดนให้ออกจากงานค่ะเขาเครียดมากเงินเก็บก็ไม่มี
ไม่ได้รังเกียจอาชีพเขานะคะแต่ณตอนนั้นเนี่ย
มัวแต่คิดว่าทำไมแฟนถึงไม่ตั้งใจหางานที่มั่นคงกว่านี้
ปลอดภัยกว่านี้เราเลยทะเลาะกันด้วยความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานได้แนะนำผู้ชายคนหนึ่งมาให้
ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนของแฟนเพื่อนอีกทีหนึ่งหน้าตาไม่ได้ดีมาก
แต่อาชีพการงานมั่นคงเราก็เลยคุยกันแบบขำๆ
กลัวจังเลยค่ะพี่พอจะเดาออกนะเริ่มต้นแบบขำๆ
ต่อไปมันจะไม่ขำมาอ้อน ซึ่งอ้อนรู้นะคะว่าไม่ถูกต้อง
แต่อ้อนก็ยังเลือกที่จะทำ หนูยอมรับว่าในช่วงนั้น
หนูก็ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นเข้ามาดูแลพาเราไปเที่ยวไปกินข้าว
ดูแลเราดีสารพัดจนเกิดการเปรียบเทียบ
เลยดูขัดหูขัดตาไปหมดอ้อนรู้ค่ะว่าเขาน่ะรู้สึกถึงความ
เปลี่ยนไปของอ้อนนะแต่เขาเลือกจะเงียบ
และพยายามเอาใจเรา แต่ดูเหมือนยิ่งทำ
ไม่ถูกใจเราสักอย่าง หนูเริ่มหาเรื่องทะเลาะกับเขา
ว่าเขาแรงบอกเขาว่าเมื่อไหร่จะทำตัวให้มีอนาคต
ซึ่งสิ่งที่อ้อนพูดไปมันคงค่อยทำร้ายจิตใจเขา

ในตอนนั้นหนูเริ่มมีความคิดอยากจะออกห่างเขาสักพัก
แล้วค่อยคบคนใหม่ก็เลยแอบไปหาหอเล็กแถวที่ทำงาน
หลังจากหาห้องได้เราก็ตัดสินใจชวนเพื่อนสนิทไปย้ายของ
ในช่วงที่แฟนออกไปขับรถส่งอาหาร
บอกเพื่อนว่าเลิกกับแฟนค่ะ

หลังจากที่ขนของเรียบร้อยอ้อนก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกเลิกเขา
พร้อมบอกว่าเราอยากมีอนาคตที่ดีกว่านี้

เขาร้องไห้หนักมากขอโทษเราทั้งที่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร
รวมถึงสัญญาว่าจะรีบหางานทำที่มั่นคง
แต่สำหรับอ้อนมันสายไปแล้วอะค่ะ

จริงตอนนี้มองย้อนไปหนูรู้สึกว่าตัวเองเลวมากเลยพี่
หลังจากที่อ้อนออกมาอยู่คนเดียวได้ไม่ถึงอาทิตย์

บอกว่าแฟนเก่าเรามีปัญหาอยากให้อ้อนไปที่โรงพยาบาลหนึ่ง

ว่าแฟนเก่าสร้างปัญหาอะไรให้เราอีกแล้ว
คิดอยากจะไปพูดคุยให้จบจะได้ไม่มีอะไรค้างคาอีก

เพื่อนเขาบอกว่าแฟนเก่าโทรไปหาเขา
เล่าเรื่องที่เราเลิกกับเขาให้ฟัง

และก็ด่าว่าตัวเองว่าเป็นคนไม่มีอนาคต
และบอกทิ้งท้ายว่าคนไม่มีอนาคตอย่างเขา

งั้นฝากเพื่อนให้มาเก็บศพเขาด้วย
และฝากบอกอ้อนด้วยว่าขอโทษที่เป็นอนาคตให้อ้อนไม่ได้
เขารักอ้อนมากแล้วก็วางสายไป
นั่นเป็นประโยคสุดท้ายที่เขาพูดกับเพื่อนค่ะ

จะเป็นต้นเหตุให้เขาตัดสินใจจบชีวิตของเขาแบบนี้

รู้ว่าตลอดเวลาเขาโทรไปปรึกษาเพื่อนตลอด
เขาโทษตัวเองเสมอที่หางานไม่ได้

ที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มีใครมีแค่เรา
ตอนทราบเรื่องคำพูดที่เราพูด
ทำร้ายจิตใจเขามันผุดขึ้นมาเต็มหัวไปหมด
มันจุกคอจุกอกจนเราพูดไม่ออก

ถามตัวเองทุกวันว่านี่คือเรื่องจริงหรือ

หนูไม่สามารถทิ้งความรู้สึกผิดนี้ไปได้เลยสักวันเดียว
มันกลายเป็นตราบาปที่ฝังลึกในใจ
ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะลบมันออกไปได้เมื่อไหร่
และอ้อนควรทำยังไงต่อไปกับสภาวะจิตใจย่ำแย่ตอนนี้คะ

มันอาจจะช่วยลดความผิดบาปที่อยู่ในใจอ้อนได้บ้าง
เข้าใจความเจ็บปวดของอ้อนทั้งหมดเลยนะคะ

พี่อยากให้อ้อนลองคุยกับจิตแพทย์ด้วยส่วนหนึ่ง

หรือว่าสิ่งที่พี่อ้อยจะแนะนำไปนั้นคือส่วนหนึ่ง
แต่พี่ไม่แน่ใจว่าสภาวะจิตใจด้านใน

คำพูดของคนคืออาวุธที่น่ากลัวที่สุดค่ะน้องอ้อน

อ้อยเคยอ่านเจอนะคะที่เขาบอกว่า

ที่เราเผลอทำร้ายจิตใจคนที่เรารัก

ถึงต้องรู้ตัวให้ไวแล้วก็ขออภัยให้ทัน

แต่ในเมื่อมันมาถึงวันนี้แล้วอะค่ะ
จมกับความทุกข์จากสิ่งที่เราย้อนกลับไปแก้อะไรไม่ได้
ในที่สุดนะมันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อใครเลย
เพราะฉะนั้นอยากให้อ้อนทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างดีที่สุด
จัดงานศพให้เขาในฐานะที่เราเคยรักกัน

ต้องทำในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากค่ะ
เขาบอกเคยบอกไหมว่าเขาห่วงอะไรที่สุด
พ่อแม่เขาหรือคนที่เขารัก
หรือว่าตอนนี้อ้อนบอกว่าเขาอาจจะไม่มีใครอยู่รอบตัวแล้ว
แล้วสิ่งที่เขาอยากทำและยังไม่ได้ทำคืออะไร
เราช่วยดูแลเขาในส่วนนี้ได้ไหม
อย่างน้อยสิ่งที่เราพอจะทำได้ในวันที่เขาไม่อยู่

บริจาคเลือดไปต่อชีวิตคนอื่นให้เป็นกุศลให้กับเขา

เราถึงจะเดินหน้าต่อได้ค่ะน้องอ้อน

คงเป็นสาเหตุในการทำร้ายจิตใจเขาส่วนหนึ่ง
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของเหตุผลที่ทำให้เขาฆ่าตัวตาย
พี่ว่าคนที่คิดสั้นมักจะมีหลายสาเหตุประกอบกัน
และความที่เขาเองตัวคนเดียว
เขาเท่านั้นที่รู้ว่าเหตุผลจริงคืออะไร
และวันนี้ค่ะต่อให้เราไปตามหาแทบตาย

ก็สร้างปัจจุบันดีแทนที่อดีตแย่ของเราค่ะ
เมื่อน้องตั้งใจจะให้สิ่งที่เจอเป็นประโยชน์กับคนอื่น
วันนี้พี่จะถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ไปพร้อมกัน
และพี่อ้อยทำตามความตั้งใจของอ้อนนะคะ
คนเรารักกันค่ะไม่มีอะไรผิดนะคะ
ถ้าเป้าหมายหรือทัศนคติในการใช้ชีวิตต่างกัน

แต่จะผิดถ้าเราเหยียดคนที่คิดต่าง

ถ้าจับมือกันแน่นพอเราจะเดินหน้าต่อไหว
ไม่ว่าปัญหาที่เราเจอจะเป็นเรื่องอะไร
จะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเป็นปัญหาเศรษฐกิจ
บางคู่นะคะเขาเหลือมาม่าอยู่ห่อเดียวอะ
เขาต้มกินแบ่งกันกินผ่านจุดที่ยากที่สุดมาได้

ตัวน้องเองดูไม่ค่อยภาคภูมิใจในคนที่เรารัก
ถึงขั้นไม่กล้าบอกใครว่าคบผู้ชายคนนี้

ยังไงก็ตามค่ะต่อให้รักกันต่อไปได้

คนเรารักกันต้องภูมิใจในกันและกัน

เพราะฉันอายที่มีแฟนที่ซัพพอร์ตตัวเองไม่ได้
นี่คือหายนะของการใช้ชีวิตคู่อยู่แล้ว
อีกอย่างโอกาสในชีวิตแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะน้อง

แต่ก็ยังกัดฟันทำงานทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า
ต้องบอกว่างานใดก็ตามที่มั่นคง
ใครก็อยากเลือกทั้งนั้นแหละน้องคะ

บางทีนะปลาใหญ่กินปลาเล็กคือช่วงหนึ่ง
ต่อมาคือปลาเร็วกินปลาช้า
แต่ปลายุคโควิดคือปลาที่ต้องอยู่ได้ทุกน้ำถึงจะรอด
ถ้ามัวแต่ยึดติดว่าต้องหาเฉพาะงานที่มั่นคง
น้องว่ามีงานไหนมั่นคงบ้างวันนี้
ตั้งแต่มีโควิดไม่มีงานไหนมั่นคงไปกว่ากันนะคะ
ทุกวงการต่อสู้ทั้งนั้น
จริงน้องควรภูมิใจในตัวแฟนด้วยซ้ำ
ที่เขาลุยได้ทุกงานที่อยู่ตรงหน้า
แต่นั่นแหละค่ะแต่ละคนมีวิธีคิดที่ต่างกัน
ตอนที่เพื่อนแนะนำคนใหม่ให้น้องอาจถูกใจกว่า
อยากได้แฟนขาเปย์ก็ไม่ผิดอะค่ะ

ที่สำคัญคือเลือกทีละคน
อย่าคบซ้อนรักกันไม่นอกใจกัน

แต่จริงไปแอบแซ่บกับอีกคนอันนั้นไม่ควร
ถ้าคนเก่าไม่ใช่บอกเลิกให้จบไปไม่ใช่ครบซ้อน
น้องบอกว่าอยากจะเลิกกับคนเก่าสักพักค่อยมีคนใหม่
แต่การที่น้องย้ายออกมาน้องรู้เจตนาว่า
อีกไม่นานน้องจะเปิดตัวคนใหม่แล้วไง

ก็ไม่ควรให้เขาอยู่ตำแหน่งมือที่สามนานนัก
มีเยอะค่ะคนนั้นก็อยากมี
คนนี้ก็ยังไม่อยากเสียไปเพราะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่

คราวนี้สิ่งที่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหา
คือวิธีการในการบอกเลิกของน้องค่ะ
ตรงนี้ต่างหากที่พี่คิดว่าน้องใช้วิธีรุนแรงไปหน่อย
เข้าใจนะว่าไม่รักแล้วอยากไปแล้วอยากมีคนใหม่แล้ว
แต่เราคิดถึงใจของเขาน้อยไปหน่อยจริงนะคะ
ขนของออกไปจากบ้านเขาแบบแอบมาขนด้วยนะคะ

หรือแม้แต่การพูดว่าทำตัวให้มีอนาคตหน่อย

รู้ว่าไม่รักแล้วแหละอยากไปใจจะขาดแล้ว
แต่อย่างน้อยนี่คือคนที่เคยรักกันไม่ใช่เหรอคะ
จะบอกเลิกใครช่วยดูแลหัวใจของเขาด้วย

แต่บอกเลิกแบบที่เรายังรู้สึกว่าเราคือคนที่เคยรักกันนะ
อย่างน้อยเหลือความเป็นเพื่อนมนุษย์ไว้ให้อุ่นใจบ้างก็ยังดีค่ะ

ฉันจะบอกเลิกยังไงนะให้เธอไปสักที
บอกเลิกยังไงนะให้ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้

ถ้าน้องสื่อสารกันมากกว่านี้จะรักหรือจะเลิก

ให้ดูแลความรู้สึกกันมากกว่านี้สักนิด
คงไม่ต้องเสียใจทั้งชีวิตแบบนี้
เอาตะปูตอกกำแพงแล้วถอนออก ยังไงมันก็เป็นรอยค่ะ

หัวใจเราไม่ได้แกร่งเท่ากำแพงด้วยซ้ำ

จะพูดอะไรกับใครต้องเตือนใจตัวเองเอาไว้
หัวใจเราเท่ากำปั้นและไม่มีใครแข็งแกร่งไปกว่าใคร

ปากอยู่ที่เราแต่ใจอยู่ที่เขา

แต่คนฟังอาจจะเก็บไว้ไม่มีวันลืม
อันนี้คือบทเรียนที่เขาให้กับน้องเอาไว้นะคะ
ตั้งต้นใหม่นะรู้สึกผิดกับเขา

โดยการมีสติกับการพูดกับทุกคนด้วยนะคะ
ทำดีทุกครั้งขอบคุณคนที่จากไป

ขอบคุณที่เขาช่วยสอนบทเรียนให้เรา
อย่างน้อยยกให้เป็นกุศลของเขา
ดูแลคนที่เขารักเท่าที่เราจะทำไหว
ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้ดีค่ะ

เขาคงไม่อยากให้น้องต้องพังกับอดีตขนาดนี้นะคะ

เป็นเครื่องมือในการบั่นทอน บั่นทอน บั่นทอน
ไม่มีชีวิตที่ดีเลยแม้แต่วันเดียว
เพราะว่าอดีตตามมากรีดปัจจุบันไม่เลิก

ถ้าบังเอิญว่าเรื่องราวของน้องอ้อนที่ส่งมา
เป็นสติให้กับพวกเราที่นั่งฟังกันอยู่
ทำให้เราพูดจากันดีกับคนที่เรารักมากขึ้น

ขอยกให้เป็นกุศลกับคนที่จากไปด้วยก็แล้วกันนะคะ
ช่วงเวลาที่มีความเครียดเกิดขึ้นรอบตัว

และความเปราะบางของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อย่าคิดว่าพูดแค่นี้ทำไมต้องเสียใจขนาดนั้น

เพราะเราพูดแบบที่เราไม่คิด

ยังไงเขาเจ็บปวดกับคำพูดของเราอยู่แล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ตามที
เพราะทั้งหมดมันคือการสื่อสารของเรา
ขอบคุณน้องอ้อนที่ส่งเรื่องราวนี้เข้ามาด้วยนะคะ

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร